ผู้ชมไปดูฟอสซิลนะคะเป็นฟอสซิลหอยกาบคู่อายุ สามร้อยห้าสิบ ล้านปีที่จังหวัดสตูลค่ะโอ้โฮ

นายธวัชชัยเทพสุวรรณนะคะผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่สุราษฎร์ธานีพร้อม นายณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปรือ ครับ
เป็นผู้อำนวยการอุทยานธรณีสตูล สตูลจีโอปาร์ค ลงพื้นที่บ่อดินค่ะ
ที่สี่บ้านไสงามตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
หลังจากที่มีการทราบข่าวว่าพบฟอสซิล
แบบนี้นะคะมีน้องเด็กไปดูฟอสซิล ครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบเด็กนักเรียนนะคะในโรงเรียนอนุบาลสตูล
ซึ่งเป็นกลุ่มเรียนรู้เรื่องซากดึกดำบัน
โอ้โหเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้มีกลุ่มเรียนรู้ซากดึกดำบันและฟอสซิลด้วยนะคะ
เขาก็กำลังค้นหาซากฟอสซิลกันอยู่
นอกจากนี้ก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่เข้าไปดูด้วย
เพราะว่าไม่ทราบมาก่อนว่าเนี่ยเขาเรียกว่าซากฟอสซิล
คุณนรงฤทธิ์บอกว่าซากฟอสซิลที่พบนี่เป็นฟอสซิลของกาบหอยคู่หรือว่า

เท่าที่พบอยู่นะคะทับถมกันอยู่จำนวนมาก
นอกจากนี้ก็มีซากฟอสซิลของพืชด้วยก็คือพลับพลึงทะเลค่ะ
พื้นที่ดังกล่าวก็อยู่นอกเขตอุทยานธรณีด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือว่าอบตในพื้นที่ก็ต้องเข้ามาพัฒนาต่อยอดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเลย
แหล่งท่องเที่ยวด้วยสองแหล่งพร้อมกันเลยนะคะ
ขณะที่นักเรียนบอกว่าก่อนหน้านี้ครูสอนวิทยาศาสตร์เคยพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่ในอำเภอละงูและอำเภอทุ่งว่ามาแล้ว
กระทั่งทราบว่าในอำเภอเมืองมีฟอสซิลด้วยค่ะ
ครูก็พานักเรียนไปศึกษาเรียนรู้พบว่ามีฟอสซิลอยู่หนาแน่นมาก
ทำให้ตื่นเต้นสาที่สามารถพบฟอสซิลด้วยตัวเอง
เด็กเขาตื่นเต้นกันนะคะดีจังเลยคุณครูพาไป
แสดงว่าในพื้นที่อำเภอเมืองสมัยก่อนเป็นทะเล